โจรต้องพึ่งตำรวจแต่ถ้าช่วยเหลือน้องแมวตัวนี้ต้องพึ่งพี่กู้ภัยแล้วค่ะ
แมวตัวนี้ไปติดอยู่ในซอกกำแพงนานถึงสามวันคุณผู้ชม
แล้วช่วยได้หรือไม่และเพราะอะไรมันติดอยู่ตรงนั้นติดตามเหตุการณ์นี้ค่ะ
ไปกันคุณผู้ชมไปที่บ้านเลขที่ยี่สิบเอ็ดทับสี่
หมู่สามตะมนต์หนองชากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีค่ะ
ที่แห่งนี้เป็นร้านอาหารตามสั่งและร้านก๋วยเตี๋ยว
บรรยากาศหลังร้านชุนละมุนนิดนึง
นี่ทางเจ้าหน้าที่เขาก็บุกเข้ามาที่หลังร้านนะคะ
โดยเป็นทางทีมกู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงมาทำไมร้านนี้
เพราะว่าเตรียมจะช่วยเหลือลูกแมวตัวหนึ่ง
มันติดอยู่ในซอกกำแพงของร้านนั่นเองคุณผู้ชม
ถามว่ามันมาได้ยังไงก็เลยไปคุยกับคุณสุนีชัยวัฒนพงศ์อายุห้าสิบเก้าปีเจ้าของร้าน
พี่สุนีบอกว่าย้อนไปนะพี่เมื่อสามวันสามคืนก่อน
ได้ยินเสียงแมวร้องออกมาจากทางด้านหลังกำแพง
ตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะคะเพราะคิดว่าลูกแมวคงมาคลอดลูกเฉยเดี๋ยวคงไปแหละ
แต่พอเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าลูกแมวก็ยังไม่หยุดร้อง ได้ยินเสียงมาตลอดเลยนะคะ
แล้วก็พบว่ามีลูกแมวตัวหนึ่งนะคะมันติดอยู่ในซอกกำแพงค่ะ
เธอก็ตกอกตกใจอ้าวมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ก็เลยโทรตามกู้ภัยให้มาช่วย
พี่กู้ภัยมาถึงใช้อุปกรณ์นี่แหละค่ะ
นี่ถ้ายังติดอยู่ตรงนั้นนี่ต้องทุบบ้านทิ้งแล้วนะ อุ้ยแล้วลูกแมวตัวเท่านี้ไม่ต้องทุบบ้านหรอกมั้ง เออยังตัวเล็กๆอยู่

น่ารักเนอะเอาอีกตัวไหมคุณชนะ

ช่วงนี้คนเลี้ยงแมวกันเยอะเออนะ

ลักษณะของมันก็น่ารักน่าเอ็นดูแหละ

มันก็ค่อนข้างที่จะอิดโรยนะ

เจ้าหน้าที่ช่วยออกมาได้ก็ช่วยดูแลมัน

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่
มนุษย์โลกได้ช่วยเหลือสัตว์โลก

ใครจะรับเลี้ยงน้องแมวตัวนี้ก็ลองติดต่อพี่เขาดู